ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ราศีกรกฎความรักคนโสดน่าจะได้พบคู่รัก
เป็นคนที่เคยติดต่อกันมาแต่ห่างกันไปเพราะระยะทาง
ได้มีโอกาสเปิดใจและติดต่อกันใหม่
คู่ที่แยกกันอยู่จะได้มีเวลาให้กันมากขึ้น
สุขภาพจะมีอาการอึดอัดแน่นท้องแน่นหน้าอก
กรดไหลย้อนกรดเกินกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ให้ระวังมากจะเป็นต้นเหตุอุบัติภัยได้
การเงินจะได้ผลตอบแทนคุ้มค่าจากงานที่ต้องเดินทางไกล
แต่รายจ่ายก็มากด้วยจะเสียหายจากธุรกิจเกรงกำไร
หนี้จะขอเพิ่มหลักประกันต้องวิ่งหาทรัพย์สินมาวางเพิ่มให้วุ่น
การงานอาจได้รับตำแหน่งหัวหน้าหรือตำแหน่งสำคัญในสายงาน
แต่จะมีปัญหาที่ลูกน้องและบริวารไม่เชื่อฟัง
มีโอกาสเดินทางไกลได้เรียนต่อต่างประเทศ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์